ของญาติมิตรนะคะของครอบครัววรธรรมนะคะที่ต่างเดินทางมาร่วมส่งดวงวิญญาณของแม่ปูอรพินวรธรรมค่ะ
คุณแม่ของพี่โอวรุธนั่นเองค่ะโดยพี่นีโนเมธานีนะคะ
เพื่อนรักของพี่โอที่มาพร้อมคุณแม่ธารารัฐบูรณสิริ
รวมไปถึงนะคะพี่ดุ๊กพานุเดชคุณอุ้ยสุธิตา
รวมไปถึงนะคะพี่โยโกทาคาโน่ค่ะ
ก็ได้มีพิธีทางศาสนาอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับค่ะ
ได้ทอดผ้าบังสกุลแล้วก็พิธีชาปนกิจศพของคุณแม่อรพิน
ในเวลา สิบหกนาฬิกานั่นเองค่ะ
โดยพี่นีโน่นะคะก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชน
ถึงเรื่องมรดกของคุณแม่ปุ๊ว่ามีเงินจำนวนนึงนะคะ
ก็คือบ้านที่เชียงใหม่หลังนึงก็จะแบ่งตามความเหมาะสม
พร้อมบอกว่าจะดูแลครอบครัวนี้อย่างเต็มที่
และไม่หวังผลอะไรตอบแทนเลยค่ะ ใครดูแลพ่อดูแลแม่ผมก็ต้องแบ่งให้ ให้แม่ไป
ครบร้อยวันก่อน ทำบงทำบุญอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้ววันที่สิบสาม หลานๆก็จะไปลอยอังคารกันที่ดอยเต่าสี่คนลอยอยู่ด้วยกันหมดเลยที่ดอยเต่า นะครับจะได้อยู่ด้วยกันต่อ ค่ะก็ถือว่าพี่นีโน่ได้ทำหน้าที่ของเพื่อน